มาติดตามความเคลื่อนไหวแวดวงของข่าวกีฬากันบ้างนะครับ
การจับสลากของฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายถือว่าไทยนั้น
ค่อนข้างเจองานหนักเจองานแข็งครับ
ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น ซาอุดิอาระเบีย
สหรัฐอารับเอมิเรสและอิรัก
คือคู่แข่งด่านสุดท้ายของทัพช้างศึกทีมชาติไทย

สู่การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี สองพันสิบแปด ที่ประเทศรัสเซีย
คู่แข่งทั้งหมดในสายบีนับเป็นงานหนักสำหรับทีมชาติไทย

เพราะทุกทีมล้วนอยู่ในระดับท็อปของเอเชีย
ซึ่งพื้นที่สำหรับรอบสุดท้ายนั้น

กับทีมอันดับสี่ของทวีปอเมริกาเหนือต่อไป
แข่งสำคัญทีมแรกของไทยอย่างออสเตรเลีย
และเป็นหนึ่งทีมที่จองพื้นที่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกอยู่เสมอ
หากแต่ทีมชาติไทยเองก็เคยเกือบสร้างประวัติศาสตร์
แม้สุดท้ายจะพ่ายแพ้ทั้งเกมเย่าและเยือน
แต่ก็ทำให้ออสเตรเลียไม่อาจประมาททีมไทยได้
ญี่ปุ่นทีมมหาอำนาจแห่งทวีปเอเชีย
จองพื้นที่ของโซนเอเชียมาโดยตลอดตั้งแต่ปี
การเจอกันในครั้งนี้นับเป็นงานท้าทายของไทย
แต่ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้วัดฝีเท้ากับซูเปอร์สตาร์ระดับโลก
ทั้งชินจิโอกาซากิหรือชินจิคากาวะ สองทีมจากแดนตะวันออกกลางอย่างซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คืออีกหนึ่งความท้าทายหลัง
ทั้งสองทีมมีดาวสันโวในระดับเอเชียร่วมทัพ
อย่างโมฮาเมดอัลชาราวีที่ยิงไป สิบสี่ ประตูในฟุตบอลโลกรอบที่ผ่านมา
ขณะที่แข้งรายอื่นของซาอุดีอาราเบียนั้น
เป็นผู้เล่นที่ค้าแข้งในประเทศทั้งหมด
ส่วนสหรัฐอารับเอมิเรสมีโอมาอับดุลรามาน
ดาวซันโวเอเชียนคัพครั้งล่าสุดเป็นตัวชูโรง
นักเตะในประเทศลงแข่งขันทั้งหมด
สุดท้ายคือทีมชาติอีรักษ์ที่เป็นคู่แข่งในรอบที่ผ่านมา

ทำให้ศึกตัดสินในรอบนี้มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน

เริ่มจากการบุกไปเยือนซาอุดีอาราเบียก่อนเป็นเกมแรก

จากนั้นจะเล่นในบ้านพบกับทีมชาติญี่ปุ่น
และเมื่อพิจารณาแล้วจุดเปลี่ยนของทีมชาติไทย
อยู่ที่ สี่ นัดแรกที่ไทยจะต้องเล่นเป็นทีมเยือนถึง สาม เกมด้วยกัน
ดังนั้นหากผลงานในโค้งแรกทำได้ดี
ก็จะทำให้โอกาสในอีกหกนัดที่เหลือนั้นง่ายขึ้น
จากนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลได้เตรียมวางแผนงาน
สำหรับสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ

เชื่อว่าทุกฝ่ายทั้งผู้บริหารสตาร์ฟโค้ชและนักฟุตบอล

จะทำอย่างไรเพื่อสร้างความสุขให้แฟนฟุตบอลชาวไทย
กว่า เจ็ดสิบ ล้านชีวิตได้ภาคภูมิใจ
วีรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน